พาคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศวันคริสต์มาสทั่วประเทศกันบ้างนะครับ
ไปที่เทศบาลเมืองบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ
มีการประดับไฟตกแต่งอย่างสวยงาม

มีการจัดกิจกรรมวันคริสต์มัสด้วยเช่นกันครับ
เจ้าหน้าที่เทศบาลนครนครศรีธรรมราช

ที่บริเวณลานคนเมืองและสนามหน้าเมือง
นครศรีธรรมราชถนนราชดำเนินตำบลครังครับ

ฉลองวันสำคัญทางศาสนาคริสต์

ซุ้มดอกไม้สีแดงสีเขียว
แล้วก็สิ่งของเกี่ยวข้องกับวันคริสต์มัสนะครับ

ประวัติศาสตร์ของการประสูจน์ของพระเยซู

เพื่อเป็นการฉลองเทศกาลแห่งความสุขนี้ครับ

คริสตจักรพันธกิจเพื่อพระคริสต์สุโขทัย
ก็ร่วมเฉลิมฉลองวันคริสต์มัสนะครับ

เนื่องในวันประสูจน์ของพระเยซูคริสต์

นักท่องเที่ยวรวมไปถึงประชาชน
ที่มาร่วมฉลองตามสถานที่ต่าง

ให้ประชาชนมีความสุขกันทั่วหน้าทีเดียวครับ
ต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ

ต่างพากันไปถ่ายภาพอย่างสวยงาม

การประดับไฟที่บริเวณสวนหย่อมครับ

เมืองบ้านไผ่ในช่วงของกลางคืน

โดยเฉพาะต้นซากุระปลอมขนาดเท่าของจริง
ระดับไฟสวยงามสร้างความประทับใจ
ให้กับประชาชนเป็นอย่างมากครับ

คามครับตำรวจร่วมกันกับกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
ระดมกำลังเจ้าที่กว่าหนึ่งร้อยนาย
ออกกวาดล้างอาชญากรรมและรักษาความปลอดภัยช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับ
แล้วก็ช่วงสงท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงที่สุดนั่นเองครับ